คุณผู้ชมครับผมเชื่อเหลือเกินว่าเราทำงานร่วมกัน
ไม่ว่าจะเป็นออฟฟิศไหนบริษัทไหนหรือว่าสำนักงานที่ไหนก็ตาม
ก็จะมีการพูดเล่นกันกับเพื่อนหยอกล้อกันไป
ด้วยความสนิทกันก็จะพูดเล่นกันไปเรื่องแฟนเรื่องสามีภรรยาอะไรก็ว่ากันไป
แต่ไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ดังต่อไปนี้ผู้หญิงสองคนเป็นเพื่อนกัน
ในสำนักงานเทศบาลก็พูดเล่นหยอกล้อกันเรื่องของสามงสามี
แต่เพื่อนดันไปบอกสามีว่าเพื่อนเนี่ยพูดแบบนี้
สามีบุกมาตบเพื่อนถึงในสำนักงานเทศบาล ชุดสีกากีเนี่ยคนโดนตบ
เต็มสำนักงานไปหมดผู้ชายบุกเข้าไปเห็นไหมกล้องวงจรปิด
มันจับภาพได้หมดเลยนะผู้หญิงคนหนึ่งก็อยู่ในสำนักงาน
นั่งทำงานอยู่ผู้ชายเดินเข้าไปอันนี้คือเทศบาลเมืองปากช่อง
อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมาผู้ชายเดินเข้าไปชี้หน้าด่า
ใช้มือตบที่หน้าหนึ่งครั้งคนอื่นก็เห็นก็ตกใจก็ไปห้ามปราม
นะฮะแล้วก็เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่สามสิงหาคมที่ผ่านมานะฮะ
คนที่โดนตบเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่เทศบาลชื่อว่านางสาวสุวิชาเมฆฉา
อายุสี่สิบสองปีนำหลักฐานเป็นคลิปนะฮะ
คนก่อเหตุคือนายอานัทกริตติยามหรือว่านายนัท
ก็เป็นสามีของเพื่อนทำงานที่สำนักงานเทศบาลเดียวกัน

วันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมก็นั่งทำงานกันก็พูดคุยกันกับเพื่อน
มีเพื่อนคนหนึ่งก็พูดขึ้นมาว่าเราน่าจะนำตู้เย็นมาไว้ที่นี่เนอะ
เพราะว่าตู้เย็นมันไม่พอใช้ของมันเยอะ

แหมไม่เอาหมอนเอามุ้งเอาของใช้ส่วนตัวมาเลยล่ะ
เผื่อพ่อแม่แล้วออกจากบ้านจะได้มานอน

ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวสามีได้ออกจากบ้านจะได้มานอนที่นี่ได้ อืม
เธอก็พูดไปว่าโอ๊ยถ้าฉันมีแฟนแบบนี้ฉันไม่เอาหรอก

แต่ไม่คิดว่าเพื่อนที่โดนหยอกล้อไม่พอใจ
แล้วเอาสิ่งที่เธอพูดเนี่ยไปบอกสามีว่าเธอเนี่ยประชดเขา
ประชดว่าถ้าเกิดแฟนเขาแบบนี้ไม่เอาหรอกเหมือนแฟนเขาไม่ดีอะไรแบบนี้
ตอนนั้นก็เหมือนว่ามีการขอโทษขอโพยไปแล้วปรับความเข้าใจไปแล้ว
ก็ไม่คิดว่าจะไปบอกแฟนแล้วแฟนมาตบถึงที่ทำงานครับ
ไปแล้วแล้วก็หนูไม่มีเจตนาจริงๆมันเป็นเหมือนคำพูดล้อเล่นกันในกองในห้องอะค่ะแต่อาจจะกระทบจิตใจเขาซึ่งเราก็รับรู้ในส่วนนี้แล้วเราก็ขอโทษเขาไปแล้วหนูก็คิดว่ามันจะจบ แต่หนูไม่รู้ว่าน้องอะเขาไปพูดกับสามีเขาว่ายังไง ว่า
อยู่ดีมาพูดถึงปืนว่าหนูอะท้ายิงปืนกับเขาท้าดวนเขา ก็เลยแบบหนูก็เลยงง อืมจริง
ผู้หญิงคนนั้นก็เป็นเพื่อนร่วมงานทำงานที่เดียวกัน
หลังจากนี้จะมองหน้ากันยังไงนะนะฮะ
ทางด้านของนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองปากช่องเองก็เดี๋ยวให้นิติกรเข้าไปแจ้งความดำเนินคดีด้วย
เพราะถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมในสถานที่ราชการไม่ให้เกียรติกันเป็นเพื่อนกันซะเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ
นักงานสอบสวนสพปากช่องเองก็จะมีการเรียกผู้ก่อเหตุแล้วก็เพื่อนผู้หญิงคนนั้นมาสอบปากคำเพิ่มเติม
แล้วก็จะแจ้งข้อเก่าหากับผู้ชายข้อหาทำร้ายร่างกายและบุกรุกสถานที่ราชการต่อไปนะครับ